เป็นเรื่องราวระหว่างนี่ครับผู้โดยสารกับคนขับรถแท็กซี่
เขามีการไปโพสต์เตือนภัยเจอแท็กซี่อารมณ์ร้อนขับเร็วพูดจามไม่ดี
ไล่ลงจากรถเพราะยังไม่ถึงที่หมายด้วยซ้ำแล้วก็มีการชักอาวุธออกมาข่มขู่ด้วยคุณผู้ชม
โอ้โหอันนี้ก็โหดเกินไปนะฮะ
คือคลิปนี้เผยแพร่โดยเพจดังพร้อมข้อความบอกว่า
ขณะที่ชายคนหนึ่งมาพร้อมกับภรรยาที่กำลังตั้งคันอยู่ท้องเก้าเดือน
ขึ้นแท็กซี่สีเขียวเหลืองที่คุณผู้ชมเห็นนะทะเบียนหนึ่งนหนูกไก่สอง
ขึ้นไปจากบริเวณตรงข้ามกับตลาดนัดเจริญสายห้าเพื่อไปส่งแถวการประปาสายห้า
ระหว่างทางแท็กซี่พยายามพูดจาถามว่าถึงหรือยังแล้วก็มีการเลี้ยวผิดด้วย
แต่ก็ออกมาอารมณ์เสียใส่ผู้โดยสารพูดจาไม่ดีใส่กับผู้โดยสาร
ทั้งที่ตัวเองเป็นคนขับรถเลี้ยวผิด
สุดท้ายพอถึงที่หมายก็มีการโต้เถียงกัน
ก่อนที่ผู้โดยสารทั้งสองคนจะลงจากรถแล้วก็มีการผู้โพสต์ระบุว่า
คนขับแท็กซี่พยายามชักอาวุธลักษณะคล้ายดาบออกมา
เหมือนจะข่มขู่ว่าแบบจะเอาหัวจะเอาหัวแบบนี้ฮะ
แบบนี้ก็ได้เหรอคะตกลงคุณมาขับแท็กซี่หรือว่าคุณทำอาชีพอะไรกันแน่คะ
ผู้โพสต์ก็ฝากบอกว่าหากพบแท็กซี่คันนี้นะ

อย่าไปใช้บริการเพราะว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้ก็ได้
ต้องร้องเรียนไปที่ขนส่งเลยนะคะถ้าเจอแบบนี้
แต่ก็ย้ำค่ะวินดีแท็กซี่ดียังมีอยู่อีกเยอะ
อันนี้เป็นส่วนน้อยที่เราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาร้องเรียน
จะได้ไม่มีและไม่เกิดขึ้นอีก
ทะเบียนแล้วมีภาพวงจรปิดแล้วแจ้งมาที่กรมการขนส่งทางบกก็เอาผิดได้